ถูกต้องที่สุดแล้วใครที่หิวอยู่

วันนี้เดี๋ยวจะพาไปที่

ณคมปะถอน

เพราะไปทีไรก็มีแต่ของดีของเด็ด

ใช่แล้ว อ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปที่นี่
บอกเลยว่าเป็นร้านอาหารส้มตำ

แต่ว่ามีความเด็ดอยู่ที่

ถ้าอยากรู้ว่าสุดยอดขนาดไหนติดตามเลยในช่วงของ

ผมจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มอร่อยกัน

รับรองว่าสบายกระเป๋าด้วยนะ
แต่ว่าร้านที่จะพาไปในวันนี้

โอ้โหเขาบอกว่าวิวที่นี่เนี่ยหลักล้านเลยนะ

ตลอดกินวันนี้ตามผมมาเลยครับ

ว่าผมเนี่ยลืมปิดไฟในห้องโดยสาร

ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยเปิดไฟในห้องโดยสารอัตโนมัติ
เมื่อเข้าใกล้รถในระยะสองเมตร
ระบบนี้นะจะช่วยอำนวยความสะดวก
และเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้เมื่อจอดรถในที่มืดครับ
นอกจากนี้เทคโนโลยีนี้ยังเหมาะมากกับผู้ใช้ที่เป็นผู้หญิง
แม้อยู่ในที่มืดก็มีแสงไฟช่วยให้ปลอดภัยหายห่วงครับ
ตอนนี้ได้เวลาที่ทุกคนรอคอยกันแล้ว

ถึงแล้วครับกับร้านแซ่บนัวครัวบ้านนาแอดสารยา
มันครบจบในที่เดียวจริง

วิวเขาเนี่ยนะสุดยอดจริง
หลักล้านอย่างที่ผมบอกแล้วร้านนี้นะ
เป็นร้านอาหารอีสานในสไตล์ใหม่แต่งร้านแบบบ้านทุ่ง
แซ่บนัวครัวบ้านนาตั้งอยู่ในอำเภอศาลายาจังหวัดนครปฐม
เป็นร้านอาหารที่เน้นขายอาหารอีสานมีเมนูให้เลือกมากมาย
ตกแต่งร้านได้อย่างน่ารักและทันสมัยออกแนวคาเฟ่นะครับ
มีที่นั่งริมน้ำที่มีเปรย์ตะข่ายยื่นออกไปริมน้ำสำหรับนั่งเล่น
และมีทางเดินที่รายล้อมไปด้วยทุ่งนา
ทำให้คนมาทานอาหารที่นี่ได้ถ่ายรูปกันแบบชิลด้วย
วิวที่นี่โดนจิตโดนใจแล้วแต่ผมยังไม่รู้ว่ารสชาติอาหารที่นี่นั้น
โดนจิตโดนใจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปพิสูจน์กันในตลอดกินวันนี้ครับ
และจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะผมบอกเลยว่ามันเป็นวิวที่ฮอตฮิตที่สุด
จองข้ามวันกันเลยนะถึงจะมานั่งตรงนี้ได้
วันนี้ที่จะคุยด้วยเนี่ยนะเป็นเจ้าของร้านคนเก่งคนดังด้วย
เรียนเชิญเข้ามาเลยครับนี่นั่งเลยครับ

คุณตุ้ม เจ้าของร้านงั้นขอคุยถึงที่มาที่ไปก่อน ใช่ครับ
อยู่ที่หมู่บ้านบ้านนาหมู่หนึ่งตำบลโพรงมะเดื่อ ครับ

แล้วก็ได้ย้ายมาสาขาราชวิถี
อยู่ตรงโรงแรมเวลนะครับมหาลัยศิลปากร

งั้นถามหน่อยอะไรมันโดนใจให้ต้องเลือกว่าเป็นที่นี่อะ
ก็คือเจตนาอย่างแรกก่อนนะครับเรา

เราต้องการที่จะหา location นะครับ

จุดที่เด่นที่สุดที่เราเห็นแล้วก็ตกลงปรงใจที่นี่
คือว่าเราเห็นพระอาทิตย์ตกปลายนาที่นี่เลย

ว่าจะมีสะพานวิ่งเข้าไปปลายนา
จะเห็นคู่รักมายืนเซลฟี่ถ่ายรูปกันที่ปลายนาเลย
ตั้งใจว่าให้เป็นอีสานคาเฟ่แห่งแรกของเมืองไทย
อีสานคาเฟ่แห่งแรกของประเทศไทย

เมนูอันดับแรกแนะนำเป็นออเดิร์ฟอีสานครับผม

แล้วก็แหนมซี่โครงอ่อนครับ แล้ว ก็ไส้กรอกอีสานครับ อุ้ยแหนมซี่โครง อ่อน อ๋อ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

ลาบนี่ดีมากชอบตับที่มันนิ่มอร่อย
ครับ ไส้กรอก อีสาน ครับผม แล้วก็ไส้ ไส้กรอกอีสาน

ค่าจริงเพราะมันมีตั้งสี่อย่าง

การที่ทานเกลือเนี่ยทำให้ฟิก
รสชาติของเนื้อปลาได้อยู่ตลอดเวลา
ชุดผักมาแบบไม่มีหวงมาแบบเยอะๆอย่างเงี้ยครับเอาละ ใส่ขนมจีนสิก็ราดน้ำจิ้ม ครับ ใส่ขนมจีนก็ได้ฮะ ครับผม อืม จะหอมมาก

สมุนไพรค่อนข้างเยอะเลยนะ เมี่ยงปลา ครบเลย

มากๆของสมุนไพร เฮ้ยร้านนี้สุดยอด ส้มตำของเรานี่ยังไง ใช่ครับ อันนี้เป็นส้มตำถาดนะครับผมครับ
ตรงกลางเนี่ยจะเป็นตำแซลมอนนะครับ เฮ้ยไม่เคยทานนะตำแซลมอน
รับรองเผ็ดจริงๆเดี๋ยวจะกินให้ดู อืมโอ้โห

มันเผ็ดอร่อยคุณผู้ชมครับแล้วผมอยากจะทราบจริงๆเมนูนี้เนี่ย ครับผม
ความเปรี้ยวมันไม่ได้โดดแบบปี๊ดไปเลยแต่มันมันเปรี้ยวกลมกล่อมพอดี กลมกล่อม

น้ำจิ้มแจ่ว ที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองโดย ใช้น้ำมะขามนะครับ ผมเออ อืม ครับ

มะขามจากเมืองกาญ เท่านั้น ครับผม ใช่ครับ
เสิร์ฟทำไมต้องแบบมาปรุงมาเสิร์ฟต่อหน้าลูกค้าบนโต๊ะ

เพราะว่ากลิ่นนะครับของควันนะครับจะมีความหอมเมื่อผสมกับเนยกับกระทะร้อนนะครับ ครับผม โอ้
ก็จะได้อารมณ์ในการทานไปอีกแบบหนึ่ง ครับผม เออ
คือมันเปรี้ยวแล้วมันก็มีความเผ็ดแล้วก็มีความหวานของมันอยู่
คือหวานตัวเนื้อหมูที่ย่างมาพอดี

ด้วยเวลาที่พอเหมาะกับอุณหภูมิที่เป๊ะ

อยากรู้จริงนะร้านเราเนี่ยคนแน่น
ก็คือเบื้องต้นเลยเราเราเป็นคนทำอาหารเอง
ก็คือว่าเราจะชูในเรื่องของรสชาติเป็นอันดับหนึ่ง นะครับ ครับ

เช่นที่จอดรถเรื่องการ บริการต่างๆเนี่ยครับผมเออ
โอ้โหเนี่ยความใส่ใจของเจ้าของร้าน

ทำให้ร้านนี้มีชื่อแล้วก็เป็นที่นิยมมากในขณะนี้ครับ

ดูราคากันหน่อยดีกว่าเพราะถูกอกถูกใจทุกสิ่งอย่างแล้ว
อย่างแรกเลยที่เราทานไปก็คือออเดิฟอีสาน

ปลาจานนี้อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า บาทเท่ากันครับ
คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วส้มตำส้มตำถาด
ส้มตำถาดจานนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก

ให้กับคุณเจ้าของร้านพี่ตุ้มไปเลยนะครับ

วันนี้นะต้องขอขอบคุณยานพานะคู่ใจของผม
และสัปดาห์หน้าจะไปที่ไหนติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ตลอดกินเนี่ยมาชิมถึงที่นี่แล้ว
ต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก
อร่อยจริง เด็ดมากเด็ด มาก
น่าทานจริงแล้วบรรยากาศดีดีคุณ
ดีเป็นร้านที่ผมชอบจริงนะ

พาคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวไปกัน